ของมาตรการในการป้องกันโควิดแล้วก็เรื่องตัวเลขกันหน่อยนะครับ

อดผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันนี้นะครับ
ตัวเลขขึ้นหน้าจอให้เห็นแล้ว เจ็ดพันเจ็ดสิบเก้า คนนะครับ
มีเสียชีวิตเพิ่ม สี่สิบเจ็ด คน
ตัวเลขคนหายป่วยมี หกพันเก้าร้อยสิบเจ็ด คนนะครับ
ส่วนยอดคนป่วยสะสมตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนปีนี้เป็นต้นมา
ก็ใกล้จะสองล้านคนแล้วนะครับ
โดยขณะนี้อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนกว่าคนนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าคนสิเนาะนะฮะ

ส่วนมาตรการในการผ่อนคลายอะไรต่างนะครับ
ก็ต้องบอกว่าอ๋อหายป่วยสะสมเมื่อกี้
แปดล้านแปดเมื่อกี้ตัวเลขที่ขึ้นหน้าจอ

กรุงเทพมหานครมีมติคลายล็อกกิจการเพิ่มเติมนะครับ
ก็คือร้านเกมร้านอินเตอร์เน็ตตู้เกม
สามารถเปิดดำเนินการได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
ครึ่งเดือนก่อนนะเอาครึ่งเดือนก่อนเพื่อประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ
หากสามารถปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคได้ดี
ก็จะให้เปิดดำเนินการต่อไปได้นะฮะ
ส่วนเหตุผลว่าทำไมกิจการเหล่านี้ถึงเปิดได้
เพราะว่าเห็นว่าเด็กส่วนใหญ่มีการฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วคุณ
ส่วนเรื่องของร้านอาหารนะครับ
การให้ร้านอาหารและสถานประกอบการ
อนุญาตให้ลูกค้านั่งดื่มแอลกอฮอลในร้านได้จนถึงเวลาสามทุ่มนั้นนะครับ
ทางกรุงเทพมหานครก็ยังให้คงเวลาเดิมนี้ต่อไปก่อน
คือสามทุ่มเพราะบางคนบอกโอ้สามทุ่มเนี่ยมันกำลังเพลินเลย
ต่อไปอีกได้ไหมห้าทุ่มไหมหรือเที่ยงคืน
กรทมยังไม่อนุญาตยังไม่เพิ่มเวลาตามที่ผู้ประกอบการเนี่ย
เขาเรียกร้องมานะครับส่วนราชกิจจาก็ประกาศออกมาสำหรับ
พื้นที่สีแดงเข้มนะคุณนะที่เหลือหกจังหวัดก็คือตาก
นครศรีนราธิวาสปัตตานียาลาและสงขลาเนี่ยยังบังคับให้ต่อ
เคอร์ฟิลล์ต่อไปอีก สิบห้า วันนะครับก็คือตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายนถึง
พฤศจิกายนในพื้นที่ของท่านก็ยังมีเคอร์ฟิลล์อยู่ห้าทุ่ม
ถึงตีสามนะหกจังหวัดสีแดงเข้มนะครับ
เอาล่ะเห็นบรรยากาศแม้ว่าจะเริ่มเปิดประเทศแล้วเปิดประเทศ
กันแล้วนี่แหละแล้วก็จะเริ่มผ่อนคลายมาตรการในบางจังหวัด
ให้ ลงแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปประมาทอย่าเพิ่ง ไปกาดครับครับ
ตกเพราะว่าที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยสาธารณสุขจังหวัดถึงต้อง
ประกาศเลยนะประกาศเรียกที่คนไปคลับเฮาส์แห่งหนึ่งอยู่ในหมู่บ้าน
จัดสรรเนี่ยนะคะให้มารีบตรวจหาเชื้อโดยด่วนเพราะเกรง
ว่าเดี๋ยวจะเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ในพื้นที่ และที่เห็นอยู่เนี้ย ครับ
คุณผู้ชมคะเป็นประกาศของทางสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีที่
เขาประกาศแล้วก็ระบุไว้ว่าผู้ที่ไปสถานที่แล้วก็ไปสัมผัส
ใกล้ชิดกับพนักงานจาดี้คลับหรือว่าจาดี้เฮาส์เนี่ยนะคะที่ตั้งอยู่ใน
หมู่บ้านจอมเทียนนิเวศอยู่ที่ตำบลบางหนองปลืออำเภอบางละมุง
ระหว่างวันที่ หก ถึง สิบสอง พฤศจิกายน ขอความร่วมมือนะคะ ให้ไปตรวจ
คลัสเตอร์ใหญ่เพราะว่าอะไรคือตอนนี้พัทยาเนี่ยเริ่มผ่อนคลาย
ลงมาแล้วเริ่มมีการให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวได้
แล้วก็เพิ่งจะมีงานคอนเสิร์ตใหญ่ไปก่อนหน้านี้ ก็เลยเกรงครับ
ในจังหวัดชนบุรีตรวจสอบกันหน่อยนะคะวันนี้ค่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบคน
เสียชีวิตหนึ่งศพนะคะเป็นเพศชายอายุสี่สิบหกปีนะคะนี่นะคะโผล่ภาพ
มาแวบน้องนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูเลยพูดถึงคลิปการตรวจ
น่ารักเกิดขึ้นเดี๋ยวดูคลิปกันหน่อยก็แล้วกัน
เด็กชายอะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ยหน้าขึ้นนิดนึงเงยหน้าขึ้นนะครับเงยหน้าขึ้นคนเก่งเอามือจับเก้าอี้เอาไว้ อย่าดิ้นนะอ่าจับไว้ อยู่นิ่งๆ
ไม่จับไม่จับอดเอาแป๊บเดียว แป๊บนึงแป๊บเดียวนะอย่าเอามือมาจับมือหมอเด้อเอามือจับเก้าอี้แน่นๆแป๊บนึง อันมันหายหรือหัว
โอ้โหคุณเอาผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ย
เวลาจะตรวจจะสวอปจะเอทีเคจะแยงจมูกแบบนี้
เราเสียวไหม เกร็ง เกร็งค่ะ

หนูน้อยพอตเตอร์คนนี้นะก็เกร็งเหมือนกัน
แต่สุดท้ายก็ เอ ที เค สวอป สำเร็จใช่ไหม?

น้องพอเตอร์เนี่ยเป็นนักเรียนอนุบาลเองนะคะ
น้องอยู่ชั้นอนุบาลโรงเรียนโนนสะอาดที่อุดรธานี
น้องถูกจับตรวจ เอ ที เค
ตอนแรกเนี่ยร้องไห้จ้าอยู่แหละ

ให้น้องเอามือเกาะเก้าอี้แน่นนะคะ
สุดท้ายก็ผ่านพ้นไปด้วยดีน้องเชื่อฟัง
คือครูเขาบอกแบบนี้บอกว่าโอ้โหตอนแรกนึกว่า
พอตเตอร์ลูกจะร้องไห้งองแง
จริงเอาเข้าจริงพอเตอร์ไม่งอแงนะ

ว่าเด็กในโรงเรียนโนนสะอาดผลตรวจเป็นลบทุกคน

ก็ทำเอาบรรดาชาวเน็ตก็โล่งอกไปตามๆกัน

เด็กหญิงสุภัสรามาตรวจเร็ว
นี่หลายจังหวัดนะคะศูนย์เด็กเล็กเนี่ยก็มีการติดเชื้อไปเหมือนกัน

คุณผู้ชมยังมีอีกคลิปปิดท้ายไปดูคลิปนี้ค่ะ
วัยรุ่นไฟเซอร์สายหมู่

นี่เสือใหญ่เสือใหญ่ขนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวเลยค่ะ
น้องมาฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่โรงเรียน
ปลุกเสกคาถาด้วยความมั่นใจ
แต่เมื่อพยาบาลปักเข็มเข้าไป
จากสีหน้าที่มั่นใจกลายเป็นอะไรดูค่ะ

เศร้าเศร้าอันนี้ยังยังคึกอยู่ยังคึกอยู่นี่นี่ฮึกเหิมฮึกเหิม สุดท้ายพอถูกปักไปน้ำตา
แล้วก็รีบลุกออกไปจากโต๊ะฉีดวัคซีน
แต่ยังยกนิ้วนะชูนิ้วแต่ว่าขอปาดนิดนึง
แล้วก็เดินไปเลยนะเดินไปเลย